ทานน้ำใจต้องบอกคนไทยนะน้ำใจไม่เคยหมดไปจากประเทศเราจริง
มีลุงกับป้าคู่นึงใช้ชีวิตอย่างรันทศมาก
คืออยู่กันสองคนไม่พอนะคะ
มีหมามีแมวสามสิบกว่าชีวิตอีก
แล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่รู้จะประทังชีวิตกันยังไงนะคะ
พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนหยิบยื่นน้ำใจมาช่วยเหลือกันมากมาย
เป็นกรณีที่นางรำพันธ์คำเลิศป้าติ๋มวัยห้าสิบเก้าปี
แล้วก็สามีนายวัฒนาศรีเสวกหรือว่าลุงติ่งวัยหกสิบสี่ปีนะคะ
ติ๋มกับลุงติ่งเนี่ยอยู่ห้องแถวซอยเจ็ดราชอุทิศที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
อยู่กับแมวสามสิบสองตัวหมาอีกหนึ่งตัวค่ะ
แต่ว่าที่บ้านของป้าติ๋มและลุงติ่งเนี่ยนะถูกตัดน้ำตัดไฟ
ไม่รู้จะอยู่กันยังไงจริงเพราะว่าไม่มีเงินค่ะ
ไม่มีเงินแม้แต่ที่จะใช้จ่ายไปวันนะคะ
แถมสิ้นเดือนนี้ทั้งสองคนจะถูกไล่ออกจากห้องแถวนี้แล้วด้วยนะคะ
เรื่องนี้พอถูกเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดีย
คนใจบุญช่วยเหลือบริจาคเงินบริจาคอาหารเข้าของเครื่องใช้
แล้วก็แชร์ข้อมูลไปตามมูลนิธิสถานที่ต่างกันอย่างกว้างขวาง
หวังว่าจะช่วยป้าติ๋มกับลุงติ่งได้
ล่าสุดมีตัวแทนค่ะเป็นตัวแทนของนางแสงเดือนชัยเลิ
เจ้าของศูนย์อนุรักษ์ช้างแม่แตงยื่นมือมาช่วยเหลือแล้ว
บอกว่าขอรับลุงกับป้าแล้วก็หมาหนึ่งตัวแมวสามสิบสองตัว
ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างแม่แตง
ให้ที่อยู่ให้งานทำมีอาหารมีสิ่งอำนวยความสะดวก
ให้กับลุงและป้ารวมไปถึงหมาแมวด้วย
ติ๋มบอกว่าขอบคุณจริงป้าติ๋มทราบซึ้งใจ
ที่ทุกคนให้การช่วยเหลือจะไม่มีวันลืมบุญคุณครั้งนี้เลยนะคะ
ซึ่งเงินที่ได้จากการบริจาคเนี่ยรวมแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย กว่าบาท
ก็จะนำบางส่วนไปใช้หนี้ก่อนแล้วก็ส่วนที่เหลือ
จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ